ไปค่ะเพราะเมื่อกี้เราก็เข้าวัดกันแล้วนะคะ

วัดแห่งนี้เคยเป็นวัดเก่าแก่เคยเป็นวัดร้างมาก่อนนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าได้รับการบูรณปฏิสังขรทุกวันนี้
สวยงามวิจิตรการตามาก

วัดพิพัฒน์มงคลนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
บนพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าไร่ค่ะ
ภาพนี้เนี่ยนะคะชาวเน็ตก็แชร์กันถึงความสวยงามตระกาลตา
ของศิลปะโบราณแบบล้านนานะคะ
และที่สำคัญวัดแห่งนี้ก็ยังเป็นวัดสำคัญของจังหวัดอีกด้วย

แต่เมื่อก่อนนี้นะคะวัดแห่งนี้เป็นวัดร้างอยู่กลางทุ่งนาเลย

เขาสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นวัดที่อยู่ประมาณเจ็ดร้อยปีมาแล้ว

แต่ก็ยังไม่เคยมีใครพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ

แต่เจอเพียงรากฐานอุโบสถเจดีโบราณ
จมอยู่ใต้พื้นดินลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

และที่สำคัญคือตอนนี้เป็นที่รู้จักกันดีไปทั้งประเทศ

แล้วก็ยังเป็นสถานธรรมชื่อดังอันดับต้นของประเทศไทย
เป็นแหล่งสถานที่ศึกษาเชิงพุทธศาสนา
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกด้วยนะคะ

ส่วนเอกลักษณ์ความวิจิตรสวยงามของวัดนี้ก็คือ
โบสถ์เรือนแก้ววิหารล้านนา
และก็ยังมีลานศึกษาพระปริยติธรรมและความสวยงามอื่น
หลวงพ่อพระครูวรคุณประยุทธ์
พระอาจารย์พิพัฒน์มงคลเจ้าอาวาสและเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยม
ก่อตั้งวัดขึ้นมาเนี่ยได้พัฒนาจนมาถึงปัจจุบันนี้
ความสวยงามแบบนี้ดูจากภาพนิ่งดูจากหน้าจอ

แต่ถ้าอยากจะไปสัมผัสจริงคุณผู้ชม

อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะคะ
นี่ต้องขอบคุณภาพสวยจากเพจแอลเนื้อ
และภาพสวยจาก เฟซบุ๊ค วัดสวยเมืองไทยด้วยนะคะ อ๋อนี่ก็โอ้โห

ขนาดดูจากภาพนิ่งผ่านหน้าจอยังสวยขนาดนี้

บูรณะได้ขนาดนี้แสดงว่าแรงศรัทธาเนี่ยเยอะมากนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปร่วมทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นได้ด้วยเช่นกันค่ะ